ว่ารัฐบาลสามารถที่จะดูแล
บริหารจัดการสถานการณ์น้ำได้

ก็อาจจะทำให้บางพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมระยะสั้น

ปัญหาของเราก็คือ
เราระบบการกักเก็บน้ำเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์
เนื่องจากการที่เราทำอะไรไม่ได้

แต่ประชาชนก็ต้องรับในสิ่งที่มันสิ่งที่มันทำไม่ได้

มันไม่มีวิธีการอื่นนอกจากการกักเก็บน้ำให้มากขึ้นนะ
ทำประตูระบายน้ำนะ
ขุดลอกร่องน้ำทำทุกวันรัฐบาล
ภาคเหนือคลี่คลายแล้วยังเหลือจังหวัดพยาวและจังหวัดน่าน
ที่ยังมีปัญหาอยู่ซึ่งก็ต้องรอให้น้ำลงสู่จังหวัดสุโขทัย
ส่วนจังหวัดพิศนุโลกก็ได้สั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รับสถานการณ์น้ำพร้อมกับช่วยเหลือประชาชน

พร้อมระบุว่าเป็นห่วงลมมรสุม
ที่จะเข้ามาในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้

เนื่องจากมีปริมาณน้ำมากแต่ก็คาดว่า